ร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋ววันนี้
เป็นการขึ้นเวทีในเพลงที่สามของน้องฝ้าดิน
เพื่อหนี้สินของแม่ที่ต้องหลบหนี

ก็ว่าไม่ได้ ง่วงก็ง่วง

ทุกวันนี้ก็ยังต้องหนีหนี้อยู่ค่ะ
อยากให้พ่อแม่สบายค่ะ
แทนที่จะได้เข้าบ้านกลับไปนอน

แม้จะผ่านฉลุยมาได้สองเพลง

แต่การต่อสู้วันนี้กลับไม่ง่ายอย่างที่คิด

ก็รักรักมากเลยครับ
ลูกหามาเองเราไม่ได้ซื้อให้

เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ต้องซื้อใส่นอ

ทางทีมงานขอเช็คเทป
น้องฟาดิน ร้อง
เส้นทางการปลดหนี้ให้แม่ของน้องฝ้าดินจะเป็นอย่างไร

มาเอาใจช่วยกันเลยครับ
ขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่
เพลงเพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทโดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้
ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีค่ะ
วันเวลานะครับโลกก็หมุนมาให้เราได้พบเจอกันอีกครั้ง

พบกับเราสองคนกับเหล่าบรรดานนักสู้

ในรายการร้องได้ให้ล้าน
นักสู้รุ่นจิ๋ว

ครบสิบเพลงเท่านั้นรับไปเลย
หนึ่งล้านบาทครับ
นี้ค่ะเรายังอยู่กันกับนักสู้รุ่นจิ๋วคนเก่งนะคะ

บอกได้เลยว่าเด็กคนนี้สู้มาตั้งแต่อายุยังน้อย
และทุกวันนี้ก็ยังสู้อยู่ครอบครัวลำบากมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องเรื่องเดียวที่ต้องฝ่าฟัน
แต่มีหลายเรื่องสลับซับซ้อนมากที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้
ย้อนดูภาพเรื่องราวชีวิตกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อชนแดน นามสกุลคอละไม
ชื่อเล่นชื่อฟาดิน อายุ สิบเอ็ด ปี
เรียนอยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนธรรมวาที จังหวัดชลบุรีค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะ
มีพ่อมีแม่มีพี่ชายแล้วก็มีหนูค่ะ
พ่อชื่อบังอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
พ่อทำงานเป็นรอปภค่ะอยู่ที่อนามัยแม่และเด็กค่ะ
แม่ชื่อหนิงอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ
ทำงานอยู่ที่สาธารณสุขอำเภอค่ะ

แม่ก็จะทำงานทุกอย่างที่เขาใช้อะค่ะ
ทำเอกสารวิ่งส่งเอกสารแล้วก็วิ่งซื้อของตามที่เขาใช้เลยค่ะ
แล้วก็บางวันที่แม่บ้านไม่มาค่ะ
แม่ก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาดของสำนักงานด้วยค่ะ
คนที่สามก็คือพี่ลาดค่ะ
อายุสิบเจ็ดปีค่ะตอนนี้ก็เรียนค่ะ
แล้วก็ทำความสะอาดในบ้านค่ะ
เขาเป็นโรคเลือดตั้งแต่หนูยังไม่เกิดค่ะ
ถ้าแบบว่าเขาทำงานหนักอะค่ะ
เขาก็จะแบบมีเลือดออกจากออกจากหูออกจากจมูกออกจากปากออกจากตาก็มีค่ะ

หนูก็มีหน้าที่มีเรียนมีไปเปิดหมวก
แล้วก็รับจ้างล้างจานหลังเลิกเรียนค่ะ
แม่ก็เลยไปกู้เงินรายวันมาสี่หมื่นค่ะ
แต่ทีนี้มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้
ซึ่งบางวันเราหาได้แต่บางวันเราหาไม่ได้ตามนั้นนะคะ
อย่างเช่นเวลาฟาดินไปเปิดหมวกถ้าวันไหนฝนตกเงี้ยเขาก็จะไม่ได้ละ
พอมาโควิดมันออกไปร้องเพลงไม่ได้ค่ะ
พ่อก็เลยต้องเอาลำโพงไปจำนำค่ะ
พอหนูไม่ได้ไปเปิดหมวกค่ะ
สถานการณ์ที่บ้านมันก็แย่ลงเรื่อยค่ะ
พ่อก็มาเกิดอุบัติเหตุค่ะรถชนค่ะ
พ่อทำงานไม่ได้สองเดือนกว่าเลยค่ะ
เหลือแค่แม่คนเดียวค่ะที่ทำงาน
เจ้าหนี้แบบมาทวงทุกวันเลยค่ะ
มันหนักจนขนาดที่ว่าอยู่อยู่บ้านไม่ได้เลย
ต้องหนีค่ะหนูต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์แม่ค่ะ

หนีไปนั่งเก้าอี้ตรงริมชายทะเลค่ะ
ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ
เขาทวงหนักแบบหนักมากเข้าว่าไม่ได้ง่วงก็ง่วง

ทุกวันนี้ก็ยังต้องหนีหนี้อยู่ครับ
หนูอยากให้พ่อแม่สบายค่ะ
แทนที่จะได้เข้าบ้านกลับไปนอน

หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะแม่

ดีค่ะมาลูก
จิ๋ววันนี้มาในเสื้อสีสันนี่สดใสมากเลยทีเดียว

ขอต้อนรับคุณแม่หนิงนะครับสวัสดีครับ
หาเงินช่วยแม่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะลูก
ก็ที่จำความได้ก็คือห้าขวบเลยค่ะ ห้าขวบ
โอ้โห ห้าขวบคือ

พอสักหกขวบ
จากเต้นก็เป็นเต้นด้วยร้องด้วย

อายุงานในการเปิดหมวกทั้งหมดกี่ปีคะดิน

ตลาดหน้าศาลจังหวัดชนบุรีค่ะ

ส่วนบางวันที่แบบว่าฝนตกก็คือจะไม่ค่อยได้เลย

ก็ได้ประมาณวันละพันค่ะบางวันฟุกก็สองพัน
ก็สองร้อยค่ะก็ยังดีแต่ว่าชั่วโมงในการทำงานนาน
แต่ว่าได้พันหนึ่งเนี่ยก็ต้องไม่ธรรมดา
จะต้องมีเขาเรียกว่าจุดเด่น
จุดเด่นในการพรีเซนต์ตัวเอง
ว่าเฮ้ยเรามีความสามารถทางด้านนี้ทำยังไงให้คนชื่นชอบ
เราโชว์จุดเด่นของเราศักยภาพเรามีอะไรบ้าง
ก็คือเวลาหนูเปิดวงเนี่ยหนูจะร้องด้วยเต้นด้วย
แล้วก็สลับกับการเต้นเคป๊อปด้วยค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนูไม่นั่งเลยห้าถึงหกชั่วโมง
ยืนร้องแล้วก็เต้นอย่างนั้นนะคะ

ใช่ค่ะมันเป็นเคป๊อปแบบเพลงเกาหลีอะค่ะ
เหรอเพชรขอดูหน่อยได้ไหมอะ
ก็ชอบฟังเพลงเคป๊อปด้วยเพราะว่าพี่พาฟังค่ะ
ชั่วโมงไม่นั่งเลยนะคุณป่านะคะขยันมากนะคะ
แล้วก็ยังมีสเต็ปเคป๊อปถ้างั้นลองขอชมสเต็ปเคป๊อปของน้องฟาดิสหน่อย
ดนตรีมา ดนตรี
ดนตรีมาก
ดนตรี
แล้วหกชั่วโมงในการเปิดหมวกเหนื่อยไหมคะรู้สึกยังไงบ้าง?
ก็เหนื่อยด้วยเมื่อยด้วยท้อด้วยแต่ว่าแบบพอหันหน้ามามองแม่ที่แบบว่า
ต้องมานั่งแบบบอกเจ้าเนี่ยแบบเออวันนี้ยังไม่มี

รู้สึกเหมือนมีแรงฮึดขึ้นมาที่แบบจะช่วยแม่ค่ะ
นั่นคือแรงขับเคลื่อนของเรา เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยท้อขี้เกียจ แรงขับเคลื่อนของเรา
นึกถึงหน้าเจ้าหนี้ของแม่ขยันเลยทันที

แล้วเวลาที่เราไปเปิดหมวกเนี่ยตอนเราไปเปิดหมวก
เพื่อนเขารู้ไหมว่าฟาดินเนี่ยไปเปิดหมวกร้องเพลง

เพื่อนก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะเพราะว่าเขาก็รู้สถานะที่บ้านด้วยค่ะ
เวลาแบบว่าไปโรงเรียนไม่มีเงินอย่างนี้เขาก็จะแบบว่าเลี้ยงขนมบ้าง
แล้วก็จะมีแบบว่าจ่ายค่าแอร์ของห้องให้บ้าง
โอ้เพื่อน support ด้วยน่ารักมาก

จ่ายค่ะจ่ายเป็นยังไงคะคุณแม่?
โรงเรียนเขาเป็นโรงเรียนวัด แต่ว่ามีมูลนิธิของคนจีนที่อุปถัมภ์อยู่อะค่ะ
มันไม่ต้องเสียค่าเทอมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย
แต่ว่าถ้าเป็นห้องที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์หรืออะไรสักอย่าง
นักเรียนจะต้องจ่ายค่าแอร์ ทุกวัน วันละห้าบาทห้าบาท อ๋อ ครับ
วันละห้าบาทห้าบาทนะคุณผู้ชม

เพราะว่าบางวันแม่ไม่มีเงินให้ไปโรงเรียนเลยด้วยซ้ำ

แล้วเขามีแบบฟาดินเราขอดูเธอเต้นหน่อย
พื่อนมีแซวเราไหม มีมีค่ะบางคน
ใช่ไหมโอ้เพื่อนรักนะเพื่อนน่ารักมากเลยนะปรบมือให้เพื่อนของปาดิ
ทีนี้เวลาร้องเพลงถามก่อนว่ารู้สึกยังไงเรามีความสุขไหมเวลาเราไปเปิดหมวก
มีความสุขมากเลยค่ะ เพราะว่าการร้องเพลงแล้วก็เต้นไปด้วยมันคือความสุขของหนู หนูชอบร้องหนูชอบเต้นอยู่แล้วค่ะ
เป็นโลกของเราเลยใช่ค่ะ เราเข้าสู่การแข่งขันกันเลยดีไหมฟาดิน
ดีค่ะนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเราจะเน้นเรื่องการแข่งเยอะหน่อยเพราะว่าสงสารมาก
จะได้ไม่ต้องหนีหนี้ขับรถไปซุกซ่อนแบบ มันเหนื่อยเนอะ นะครับคุณผู้ ชม ห้าปีอะค่ะเกือบพันห้า ร้อยกว่าวันนะ
เอาละครับก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันในวันนี้นะครับเรามาย้ำถามน้องฟาดินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
มาร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋วของเราวันนี้ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไรครับ
บาทค่ะ แปดหมื่นบาทครับ แปดหมื่นบาทนะครับ
จะเอาไปใช้หนี้ให้คุณแม่และอีกส่วนหนึ่งก็จะเอาเก็บเอาไว้นะครับทำมาหากินเป็นทุนสำรองกันต่อไป
และที่สำคัญจะไปเอาลำโพงด้วยนะ ลำโพงที่ที่ไปจำนำไว้เดี๋ยว ใช่
เอาละครับต้องร้องหกเพลงนะครับคุณผู้ชมหกเพลงแปดหมื่นบาท
ตอนนี้น้องฟาดินร้องไปแล้วนะครับสองเพลงมีเงินทุนสะสมไปแล้วสองหมื่นบาท
ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยวันนี้เราจะมาเริ่มกันที่เพลงที่สามนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาทมาเลยครับ

เป็นเอกลักษณ์เลย อิเล็กโทรนแบบเปรี้ยวมากวิวอย่างนี้เลยค่ะ นะฮะเป็นสไตล์ของนักร้องคนนี้เลย
เร็วถนัดไหมคะ ได้ใช่ไหมลูก ถนัดค่ะ ได้ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับผมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เก้าสิบน้อยกว่าเพลงที่สองนะเพลงที่สองบอกเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
เพลงนี้เก้าสิบค่ะเพราะอะไรเนื้อมันยากกว่าเหรอ?
ก็มันจะซ้ำไปซ้ำมาค่ะแบบว่าเผื่อ สลับท่อนผิด
สลับท่อน อันนี้สำคัญมาก สำคัญนะรอบนี้เปิดประเดิมกันด้วยตัวเงิน สามหมื่น บาท
อยากให้ร้องให้ถูก อยากให้ทำให้ได้คำอวยพรจากคุณแม่ค่ะ
มีความหมายต่อหัวใจลูกมากมากเลยค่ะคุณแม่ค่ะเชิญคุณแม่ค่ะ
มีอะไรอยากบอกน้องไหม แม่เชื่อว่าฟาดินมีความตั้งใจดีอยู่แล้ว
แม่ขออวยพรให้หนูประสบความสำเร็จทำทุกอย่างสำเร็จตามที่หวังนะลูก

ฟังอินโทรเพลงที่สามไปแล้ว มูลค่าสามหมื่นบาท
ฟาดินครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้

สู้ครับ สู้แน่นอนนะฮะตัวช่วยล่ะครับยังไม่ได้ใช้เลย
เพลงที่สามนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช่ค่ะ ใช้นะครับ รอบคอบไว้ก่อน รอบคอบ
กันไว้ดีกว่าแก้ค่ะเพราะว่าบนรายการของเราแก้ไม่ทันนะคะ
ถ้าพลาดแล้วพลาดเลยค่ะ ในใจน้องฟาดินอยากจะได้ประมาณไหนครับ

ร้องเพลงเก่งของตัวเองค่ะ ก็คือไม่อยากร้องเพลงนี้นะ
ขนาดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เอาเนอะมันสลับไปสลับมาใช่ไหม
ใช่ค่ะอะได้ตัดสินใจใช้ตัวช่วยนะครับ
ในเพลงที่สามตัวช่วยเรามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ
บอกหมายเลขมาได้เลยนะครับแผ่นแรกนะครับ แผ่นไหนครับ
แผ่นที่สองค่ะ สองนะครับ
เป็นแผ่นที่คุณแม่เชียร์นะคะคุณป่าค่ะ อ่าไม่แน่นะครับ
อาจจะเป็นดั่งใจก็ได้นะครับตัวช่วยนะครับ
ที่น้องฟาดิสเลือกแผ่นที่สองก็คือ
แผ่นที่สองคือ เพลงเก่งของคุณครับ
เลือกยังก็ตาเห็นเลยนะครับ เพลงเก่งที่ลูก
เพลงเก่งจริงด้วย เพลงอะไรคะ เพลงแต๋วจ๋าค่ะ
แต๋วจ๋านะเก่งจริงนะลูก
ทำไมถึงเพลงนี้เป็นเพลงเก่ง เออเพราะเพลงนี้มันเก่ามาก ใช่ฟาดิน
เก่าตั้งแต่ อาเนี่ยยังเด็กอยู่เลยนะ
นะ ร้อยกว่าปีแล้วลูกเพลงนี้
ขอโทษคุณป่าค่ะมือไม้อ่อนเลยนะคะ
เพลงนี้กี่ปีคะคุณป่าประมาณสี่สิบสี่สิบปีอะ
หนูใช้เพลงนี้ไปประกวดแล้วก็ได้ที่หนึ่งหลายที่เลยค่ะ
โอ้โหเจ๋ง อ่างั้นแสดงว่าเป็นเพลงเก่งจริงนะ นะ
ก็ขอให้โชคดีนะครับน้องฟาริน ค่ะ
เพลงที่สามนะครับ เงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
วของพี่
พี่หลงรักแต๋วมานาน ทุกวันคิดถึงคนดี แต๋วไม่ปราณีพี่บ้างหรือไร
แต๋วเอ๋ยก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล
เดี๋ยวนี้แต้วจากไปไกล ทิ้งพี่ให้โศกอะไรแต้วไปอยู่ไหน ไม่บอกพี่เลย
พี่หลงรักแต๋วมานานเห็นใจพี่เถิดตาหวานอย่าทรมานด้วยการเฉยเมย
กลับมาเถอะนะที่รักอย่าช้านักสิสามเช
แต๋วเอ๋ยเห็นใจหน่อยสิ
แต๋วจ้า กลับคืนบ้านนาเถิดนะ ขวัญพี่
แต้วผิดพี่ให้อภัยถึงใครเขาไม่ปรานี
กลับเถิดคนดี พี่ยังต้อง

กลับมาเถอะนะที่รัก
อย่าช้านักสีสามเชย
แต้วเอ่ยเห็นใจหน่อยสิ
แต๋วจ้า
กลับคืนบ้านนาเถิดนะ

แต้วผิดพี่ให้อภัย
ถึงใครเขาไม่ปราณี

ที่ยังต้องการ เย้ โอ้โห ไม่
สงสัยเลยว่าทำไมไปร้องประกวดแล้วได้ที่หนึ่ง ค่ะ
แหมมีการโหนเสียงลากเสียงกันแบบ
ร้องได้ดีจริง ฟังแล้วมีความสุขมากเลยค่ะคุณป่า
แม้จะต้องงัดตัวช่วยเพลง
ก่งออกมาใช้บอกได้เลยว่าคุ้มค่า
ที่เป็นความในใจของแม่ที่มีต่อลูก
และไปฟังผลการตัดสินกันครับ
น้องลำโพงเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วเขาไปไหนคะฟาดิน
ก็รักรักมากเลยครับ
คือเรายืนอยู่กับมัน สี่ถึงห้า ชั่วโมงทุกวัน
ลูกหามาเองเราไม่ได้ซื้อให้

น้องฟาดินร้อง ร้องได้
ร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋ว
ช่วงที่แล้วน้องฝ้าดินได้งัดตัวช่วยเพลงเก่ง

ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์
ทั้งเนื้อเพลงเสียงร้องและความมั่นใจ
แต๋วจ้า เห็นใจเถิดนะแต๋วของพี่
ตอนนี้เรามาฟังผลการตัดสินเพลงที่สามกันเลยครับ
แต๋วจ๋านะครับจากสาริกากิ่งทอง
เรามาเฉลยกันเลยนะครับจะได้เดินหน้ากันต่อไปเลยนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
น้องฟาดินร้องได้

หมื่นบาทน้องฟาดินร้อง
หนูอยากให้พ่อแม่สบายค่ะ
หนูจะหาเงินไปปลดหนี้ให้แม่นะ

อีกนิดเดียวลูก แม่โผเข้าไป
ใช้ตัวช่วยไปหนึ่งตัวช่วยแต่คุ้มค่ามากเลยนะคะ
กับเพลงที่สามเพลงนี้ค่ะรับราคา สามหมื่นบาท สามหมื่นบาท ดีใจดีใจไหนเล่าสิดีใจยังไงขนาดไหนไหนไหนพูดมาระบายออกมาให้เป็นคำพูด ดีใจมากเลยค่ะครึ่งทางแล้ว
ใจมากแต่ถ้าดูภาพชีวิตของน้องฟาดิสมันมีสิ่ง
อยู่กับเจ้าสิ่งนี้วันหนึ่งสี่ห้าชั่วโมง เป็นเพื่อนคู่ใจ นะ ถือว่าเป็นเพื่อนคู่ใจ เป็นเครื่องทำมาหากิน
เป็นชีวิตเป็นจิตใจนั่นคือ
ลำโพงลำโพง
แต่ว่าตอนนี้น้องลำโพงเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วเขาไปไหนคะฟาดิน

โรงรับจำนำเอางี้เล่าประวัติตั้งแต่ได้เข้ามาเนี่ยยังไง
ก็คือเริ่มแรกเริ่มแบบเปิดหมวกเลยหนูก็ใช้เป็นลำโพงตัวเล็กแล้วก็ประมาณแปดขวบอะค่ะ
หนูเริ่มเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินแล้วก็ซื้อเป็นลำโพงตัวใหญ่มา

ปีเราถึงจะได้ลำโพงตัวใหญ่มา

ปีนะถึงจะได้ลำโพงตัวใหญ่มาในราคา

โอ้ก็ถือว่าแพงอยู่
แล้วฟาดินใช้ลำโพงตัวนี้มากี่ปี

รักเพื่อนคู่คิดของเราแค่ไหน
รักมากเลยค่ะเพราะว่า มีอะไรแบบว่าขัดข้องใจก็คือแบบ
จะไปแบบไปนั่งอยู่กับลำโพงก็แบบทำไมต้องเป็นเราด้วย
แล้วก็แบบว่า คือเรายืนอยู่กับมัน สี่ถึงห้า ชั่วโมงทุกวัน
คือแบบว่ามันผูกพันผูกพันมาก
มันคือเพื่อนเราเวลาเรามีเรื่องไม่สบายใจ
เรื่องครับแค้นใจเรื่องขัดข้องใจ
เราก็ไประบายให้เพื่อนเจ้าลำโพงเนี่ยฟัง
สุดท้ายเรื่องของครอบครัว
ก็ทำให้เราต้องพากจากเพื่อนแท้ของเราเจ้าลำโพง

ก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดอะค่ะ

แล้วก็คือพ่อค่ะ
ด้วยความที่ตอนนั้นมันลำบากมาก
คือพ่อเขาก็เลยเอาลำโพงของหนูค่ะ

มันก็รู้สึกเสียใจแล้วก็หดหูมากค่ะ

ใช่ค่ะตอนนั้นคือบ้านลำบากจริง

ร้องค่ะแต่ว่าไม่ได้ร้องต่อหน้าพ่อไม่ร้องต่อหน้าแม่

แล้วคุณพ่อเขาจำนำไปเท่าไหร่อะคะ

คุณแม่วันที่เอาของรักของห่วงเข้าไปค่ะ
คุณแม่รู้ไหมว่าลูกไปแอบร้องไห้ในห้องน้ำ
ก็พอจะรู้ค่ะ
แต่คือมันทำอะไรไม่ได้เพราะว่า
คือชั่วโมงนั้นมันไม่มีไม่มีเลยจริง

สุดมากเพราะจริงๆอะลำโพง

ทางเลือกสุดท้ายที่เราจะเอาไปนะ
เพราะว่าลูกหามาเองเราไม่ได้ซื้อให้
แล้ว กว่าจะหามาได้

เข้าใจคุณแม่เลยพูดแล้วมีน้ำตาเนี่ย

ไม่ได้หามาแต่ยังเอาไป

รู้สึกแย่ที่สุดในโลกแล้ว อืมค่ะคุณแม่เข้าใจเลยค่ะคุณแม่ค่ะ มันแย่
แต่เขาก็ไม่เคยบอกเนี่ยเขาไม่พูด มองตามที่พ่อเขายกไป
เสียใจแต่เข้าใจนั่นคือสิ่งที่ฟาดินบอกกับเรา

ครอบครัวก็มีความจำเป็น เพื่อเพื่อครอบครัวจะได้ไปต่อเพื่อปากท้องของน้องเองด้วย
คุณแม่เศร้ามากเลยฟาดินไม่อยากเอาของฟาดินหรอกแต่ว่ามันจำเป็น
สิ่งที่คุณแม่พูดพี่เป๊กว่าฟาดินเข้าใจทุกสิ่งอย่างแหละ

หนูจะหาเงินไปถ่ายคืนของทุกอย่างที่มันเป็นของเรานะแม่
หนูจะหาเงินไปปลดหนี้ให้แม่นะ

คือมันเยอะมากอะตอนนี้รถก็โดนยึด
มอไซค์จากที่แบบเคยคนละคันกับพ่อเขาตอนเนี้ย
เขาก็จะมายึดเพราะว่าไม่ได้ส่ง
มันหลายอย่างมาก เขาต้องเหนื่อย
เขาจะ ทุกอย่าง
ไปกอดแม่ทีไปชิ้น
เหนื่อยกันทั้งคู่นะคะคุณผู้ชม
ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ที่เหลือเดี๋ยวแม่สู้ต่อ

แม้จะเหนื่อยแค่ไหนสิ่งที่เราเห็นค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณป่าค่ะ

ความสู้ค่ะสู้เสมอค่ะ
เอาละได้กำลังใจจากคุณแม่แล้ว
วันนี้จะสมหวังหรือผิดหวัง

ภูมิใจที่ได้สู้อย่างเต็มที่แล้วบนเวทีของเรา
สามเพลงที่เหลือขอให้ผ่านไปได้
ขอให้ลูกได้เงินกลับบ้านนะลูกนะ
พร้อมหรือยังที่จะพิชิตเพลงที่สี่

สู้นะ สูดหายใจลึกลูก

แล้วกลั่นออกมาเป็นพลังงานเพื่อสู้ลูก
เพลงที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สี่ มา

เอาละเพลงที่สี่ค่ะ

เพลงนี้น่าจะเคยร้องเปิดหมวกแน่นอน
ความมั่นใจเท่าไหร่ครับเพลงนี้ถ้าจะร้อง

ดีใจเพลงนี้เราก็ไม่ต้องห่วงมากใช่ไหม

เพราะฉะนั้นฟังอินโทรเพลงที่สี่ไปแล้วนะครับ
น้องฟาดินจะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยนะครับยังเหลือใช้สิทธิ์ได้อีกสองแผ่นป้ายนะครับ
แล้วสำหรับเพลงที่สี่นี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้

บ

เงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงมาครับ

น้องฟาดินก็มีท่าทีสะดุด
เหมือนจะหยุดร้องไปซะอย่างนั้น

แต่การแข่งขันยังต้องดำเนินต่อไป
น้องฟาดินจะแก้ไขสถานการณ์นี้อย่างไร
ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด
ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะ
ยามสบตากับอายคนหล่อ
คนนี้หนูขอ
คนนี้หนูมัก

ทางทีมงานขอเช็คเทป
ได้ให้ล้าน
นักสู้รุ่นจิ๋ว
เป็นตาฮักปานนี้
ให้เคอรี่มาส่งได้บ่

นั่งพับเพียบคือผ้าพับไว้

ได้มาเห็นผู้บ่าวรูปหล่อคือคัก

กามเทพยิงลูกศรปากลง
กลางใจเสียจังได้ หามไว้ก็บ่อยู่
เป็นตาฮักปานนี้ให้คารีมาส่งได้บ่ต้องซื้อใส่นอ ยี่ห้ออีหยัง
เป็นตาสั่งเอาให้ผู้สาวหลายนุกกับฟอวันมาแลกเป็นรายการ สิฟ้าถามคะแนน
อยากมีแฟนคืออายเว่าแบบบ่อายคนมีหนูมาขอเอิ้นที่รัก ได้บ่
ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะยามสบตากับอ้ายคนหล่อคนนี้หนูขอ คนนี้หนูมัก

อามเทพ
ยิงลูกศรปากลงกลางใจสิเฮ็ดจังได ห้ามไว้ก็บ่อยู่
จักซื้อใส่นอ ยี่ห้ออีหยัง
เป็นตาสั่งเอาหายผู้สาวหลายดูกับปอวันมาแลกเฟซลายกัน
สิฟ้าวทำคะแนน อยากมีแฟนคืออ้ายเว้าแบบบ่
อายคนนี้หนูมักเขาเอิ้นที่รัก ได้บ่
ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะยามสบตากับอายคนรอคน
นี้หนูขอ คนนี้หนูมัก
เป็นตาหักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่
จักซื้อใส่น้อ อีห่ออีหยัง
เป็นตาตั้งเอาหายผู้สาวหลายหนุกับบ่วันมาแล
อยากมีแฟนคืออ้ายเว้าแบบบ่อาย
คนนี้หนูมักก็เอิ้นที่รัก ได้บ่
ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะยามสบตากับอ้ายคนหล่อ
คนนี้หนูขอ คนนี้หนูมัก

เล่นเอาใจหายใจคว่ำเลยทีเดียวกับการสะดุดไปในช่วงต้นเพลง
โอ้โหแต่ก็ยังร้องต่อจนจบ

ร้องไปฟังจากปากของฝ้าดินกันครับ
เกิดอะไรขึ้นลูกผิดคีย์แล้วขอโทษใช่ไหม ใช่ ค่ะ
ไม่ได้เพลงขึ้นแล้วทุกครั้งที่เพลงขึ้นคือเกมเริ่มแล้ว
ไม่มีโอกาสอะไรใหม่ทั้งนั้นผิดคีย์ไม่เป็นไร

อันนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมั่งตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ยังโชคดีที่ยังมีสติอยู่บ้าง

ให้เคอรี่มาส่งได้บ่อนะครับ
เพลงของคุณเบลนิพาดา

เงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท

รวมสติร้องได้จนจบแต่เนื้อร้องจะครบหรือไม่เส้นทางการปลดหนี้เพื่อแม่จะหยุดลงตรงนี้หรือได้ไปต่อคำตอบอยู่ในมือของป๋าหนุ่มแล้วครับ

ทน้องฟาดิน ร้อง ร้องได้ครับ
ร้องได้
ให้ล้าน
เกือบไปแล้ว

ใจจะวายใจจะวายจริงนะฮะ
ลุ้นกันตัวโก่งนะครับจากการเช็ค แล้วนะฮะเนื้อครบถูกต้องถึงแม้จะผิดคีย์
ถึงแม้จะห่างช่วงแต่อะไรแต่ยังอยู่ใน
สมควรดีใจแล้วค่ะเพราะว่าร้องได้ในเพลงนี้ค่ะ

นี่เป็นสิ่งที่ต้อง จำเอาไว้เราโตขึ้น

ถ้ามีสติทุกอย่างจะไม่มีปัญหา
เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้เวลาหมดแล้ว
หมดกันด้วยความกึ่งเสียวกึ่งดีใจเลยทีเดียว
มาดูกันในครั้งหน้าได้รู้แน่นะครับว่าน้องฟาดินเนี่ย

จะถึงเพลงที่หก แปดหมื่นบาท

เอาไปจุนเจือครอบครัวได้หรือไม่
คราวหน้าก็คุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะครับ
ร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋วไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
ทุกวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงครับ
คุณผู้ชมค่ะชีวิตก็เหมือนเกมค่ะ
เกมที่สุดแสนจะเข้มข้นดูกันต่อเลยค่ะ
กับเกมต่อชีวิตคุณพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
ครับและอย่าลืมนะครับกลับมาพบกันในคราวหน้าครับ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ

ฉิวเฉียดแล้วก็มาถึงครึ่งทางของ
เป้าเงินทุน แปดหมื่น บาทจนได้และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจสำหรับการต่อ
หนูจะเอาลำโพงนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดค่ะ

การต่อสู้ของน้องฝ้าดิน
บนเวทีร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋ว
ยังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้

เพื่อช่วยแม่ใช้หนี้นอกระบบได้หรือไม่

ห้ามพลาดเด็ดขาด
เขาบอกว่ามันจะมีกลุ่มเพื่อนผู้ชายอะ
มันก็กระทบจิตใจมากค่ะ
ก็หาเงินให้พ่อแม่ใช้ได้ค่ะ
น้องฟาดินร้อง ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้